ผู้ชายอายุสิบแปดปีผู้หญิงอายุสิบสี่ปีค่ะเขาไปได้เสียกัน
แล้วปรากฏว่าพ่อแม่ฝ่ายหญิงรู้
ก็เลยเรียกฝ่ายชายมาพูดคุยเหตุการณ์เกิดปีห้าเก้านะ
เรียกฝ่ายชายมาพูดคุยแล้วก็ตกลงเรื่องของสินสอด
งามยามดีวันมั่นวันแต่งกันเรียบร้อย
ปรากฏว่าสุดท้ายฝ่ายชายไม่ยอมมาแต่งงานด้วยหลบหนีไป
ตั้งแต่ปีห้าเก้าณปัจจุบันที่สุดแล้วตำรวจตามไปรวบตัวได้แล้ว
ไปเป็นเด็กปั๊มน้ำมันอยู่ที่สมุทรปราการ
ตามไปรวบตัวได้นะคะเออแล้วก็มีการแจ้งข้อหากับผู้ชายคนนี้
ชื่อว่านายขวัญวิชัยอินโสมอายุสิบแปดปี
พื้นเพเดิมเป็นชาวจังหวัดอุบลราชธานี
เป็นผู้ต้องหาตามหมายจับของสารเยาวชนและครอบครัวจังหวัดอุบลราชธานี
เมื่อวานนี้วันนี้ค่ะตำรวจกองปราบไปรวบตัวมาได้
แล้วก็มีการแจ้งข้อกล่าวหาสามข้อหาคือ
พรากเด็กอายุยังไม่เกิน สิบห้า ปีไปเสียจากบิดามารดาเพื่อการอนาจาร หนึ่ง
พาเด็กอายุยังไม่เกินสิบห้าปีเพื่อการอนาจารย์
กระทำชำราวเด็กอายุยังไม่เกินสิบห้าปี
เพราะว่าน้องที่ถูกกระทำคืออายุสิบสี่ปี

เดือนเมษาปีห้าเก้าผู้ต้องหาล่อลวงน้องอายุสิบสี่ปี
เป็นรุ่นน้องในหมู่บ้านเดียวกันเด็กต่างจังหวัดด้วยกัน
ไปกระทำอนาจารย์หลายต่อหลายครั้งค่ะที่กระท่อมไม่รู้ว่าปลายนาหรือเปล่า
แล้วก็ไปกระทำอนาจารย์ที่บ้านของผู้ต้องหาเองด้วย
ต่อมาผู้ปกครองฝ่ายหญิงทราบเรื่อง
ไปเรียกตัวผู้ต้องหามามาคุยกันสิ
ตกลงเรื่องของการสู่ขอการแต่งงานตามประเพณี
ก็ไม่อยากให้อายขายขี้หน้าชาวบ้านชาวช่องในระแวกนั้น
ในเมื่อได้เสียกันแล้วก็ตกลงแต่งงานกันซะเลย

ให้ถูกต้องตามประเพณีก็ตกลงกันเสร็จค่ะ
สินสอดเลิกงามยามดี
พอถึงวันแต่งคุณผู้ชมปรากฏว่าเจ้าบ่าวไม่มาค่ะ
นายขวัญวิชัยหลบหนีไป
ทีนี้ผู้ปกครองของฝ่ายหญิงที่ตกเป็นผู้เสียหาย
ก็เลยเดินทางไปแจ้งความดำเนินคดีกับนายขวัญวิชัย

ที่สุดแล้วศาลเองก็มีการออกหมายจับ

ฝ่ายชายก็หลบหนีเรื่อยมานะคะ

จนกระทั่งเมื่อวานนี้ที่สุดแล้ว
ตำรวจสามารถตามไปจับกลุ่มตัวได้นะคะ
นายขวัญวิชัยไปทำงานเป็นพนักงาน

ภาพนี้นะผู้ต้องหาเองก็สารภาพตลอดข้อกล่าวหา
แต่ก็อ้างนะอ้างบอกว่าที่ได้เสียกันเนี่ย

เพราะจริงแล้วทั้งคู่เขาก็รักกัน
ฝ่ายหญิงเองก็ยินยอมที่ทำไปนะ
ตอนนั้นตอนปีห้าเก้าทำไปเพราะความรัก
แต่เมื่อพ่อแม่ของฝ่ายหญิงทราบเรื่อง
ก็เรียกตัวเองมาคุยจะให้แต่งงาน

สอดก็ไม่มีหาเงินเองก็ยังไม่ได้

ตัดสินใจหนีดีกว่าไม่เอาดีกว่านะคะ
แล้วก็หนีกันมาเรื่อยมาเรื่อยมา
จนกระทั่งบอกว่าคือเขาบอกว่าที่หนีไปเนี่ย
ไปตั้งหลักไปเก็บเงินสักก้อน

แต่ก็ไม่คิดว่าฝ่ายหญิงจะไปแจ้งความ
ในที่สุดตัวเองกลายเป็นผู้ต้องหาแบบนี้นะคะ
ตอนนี้ตำรวจนำตัวนายขวัญวิชัยเนี่ย
เป็นผู้ต้องหามาที่สพบุญธริก
เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปแล้วด้วยค่ะ